คุณผู้ชมแต่อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเอาทองออกไปขาย
ร้านขายทองต่างโรงรับจำนำงานหนักอีกแล้วนะ
คักเลยเพราะว่าทองคำตอนนี้นะทั้งวันเนี่ยปรับมาห้าครั้งแล้วเบ็ดเสร็จขึ้นไปสามร้อยห้าสิบบาท

ใกล้แต่สามหมื่นบาทต่อบาททองคำนะฮะตอนนี้เนี่ยทองคำรูปภัณฑ์เนี่ยขึ้นไปเยอะเหมือนกัน
พาไปดูจุดที่คนเข้าไปซื้อขายกันเยอะก็อย่างเยาวราชเป็นแหล่งที่มีร้านทองเยอะแยะมากมาย
นะฮะผู้สื่อข่าวเราก็ลงไปสำรวจบรรยากาศที่ร้านทองต่างๆย่านถนนเยาวราชคนก็ไปเยอะครับตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ก็จริงแล้วคนเอาทองไปขายเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วทองมันปรับขึ้นมาเมื่อวานก็แตะสองหมื่นแปดพันไปแล้ว
วันนี้ก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยเฉพาะทองคำรูปภัณฑ์เนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยเช็คล่าสุดเนี่ย
ขึ้นไปแล้วเนี่ยห้าครั้งด้วยกันคุณผู้ชมนะฮะรวมแล้วขึ้นไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามคนที่มาเอาทองไปขายกันหน่อยนะฮะว่าเขาเอเขาทำไมถึงตัดสินใจเอาทองมาขายช่วงนี้แล้วทำไมไม่เก็บเอาไว้อะไรแบบนี้นะฮะ
ราคาทองที่มันพุ่งสูงขึ้นทำให้คนเนี่ยที่มีทองอยู่เนี่ยเอาทองออกไปซื้อเอาไปขายกันเพราะว่าอะไร
มันก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะคนก็เลยเอาไปขายทองเพราะเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะราคาตกลงมาอีกนะฮะเอาไปฟังเสียงคนที่เอาทองไปขายหน่อยนะครับ

ใช่

แต่ต่างจังหวัดมันกลับกัน

ไปสำรวจร้านทองประมาณสักยี่สิบร้านได้เนี่ย

บรรยากาศมันเงียบถามว่าทำไมถึงเงียบ

คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่โควิดเปิดเทอม

คือรอบที่แล้วจริงแล้วเนี่ยทองมันพุ่งขึ้นมา

รอบนึงแล้วไงคนก็ไปแบบแห่ขายกันตอนนั้น

คนไม่มีทองแล้วก็ขายไปเยอะแล้วนะฮะ
นายกสมาคมค้าทองคำนครราชศรีมา
ชื่อว่านายชัยชนะประพฤติพงศ์นะ

ซึ่งก็เกินคาดปัจจัยมันมีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลก

แล้วค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าลงแต่
บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ดังนั้นราคาทองก็เลยพุ่งสูงที่สุด

แต่บรรยากาศซื้อขายมันก็สวนกระแสกันกับในกรุงเทพ
เพราะว่าหลายคนก็ขายทองไปหมดแล้วนะครับ

ล่าสุดตอนบ่ายสองโมงสี่สิบนาที

ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำรูปภัณฑ์นะฮะ

แปดพันห้าร้อยห้าสิบ รับซื้อที่

อันนี้ราคาล่าสุดวันนี้แต่ยังไม่ปิดตลาดนะ

อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์เคยพูดเอาไว้ว่า
ทองเนี่ยไม่มีทางขึ้นไปแตะสามหมื่นหรอก

ลองดูลอง เดี๋ยวลองดูว่ายังไงนะคะเผื่อคนลงทุนด้านนี้นะ